คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ฆาตกรรมสะเทือนขวัญสะเทือนใจ
ชาวชะอำที่เพชรชบุรีที่มีคนร้ายปีนเข้าไปต้องการจะลักทรัพย์ที่บ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็มีหญิงชะลาอยู่ที่บ้านอายุเจ็ดสิบห้าปี
หลังจากนั้นมีการขัดขืนสุดท้ายคนร้ายเอามีดแทงหญิงชะลาสามสิบสองแผล
ร่างพุนเสียชีวิตจมกองเลือดแล้วได้เงินไปไม่กี่พันบาท
สุดท้ายคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นผู้ช่วยช่างแอร์ที่เคยไปซ่อมแอร์ที่บ้านหลังนี้
สารภาพต้องการจะไปรักทรัพย์แต่ผู้ตายต่อสู้ก็เลยฆ่าจนตาย
กับเงิน สามถึงสี่พัน บาทเท่านั้นนะฮะติดตามจากรายงานครับ
เหตุการณ์คนร้ายบุกใช้อาวุธมีดแทงนางสุธาสินีพันธ์สวัสดิ์คุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีถึงสามสิบสองแผล
เสียชีวิตในบ้านพักเพื่อชิงทรัพย์เป็นเงินสดเพียงไม่กี่พันบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
เป็นคดีสะเทือนขวัญชาวชะอำที่ไม่คาดคิดว่าฆาตกรจะโหดเหี้ยมได้ขนาดนี้
คดีนี้ตำรวจใช้เวลาเพียงสองวันสามารถปิดคดีลงได้
งานนี้ชาวบ้านชมเชยการทำงานของตำรวจเพชรชบุรีและกองปราบรามที่ตามสางคดี
จนสามารถลากคอคนร้ายมาได้สำเร็จ
จับกลุ่มในเจมส์นนทพัฒน์สาวสารอายุ ยี่สิบสี่ ปี คนฆ่าคุณยายมาให้เห็นโฉมหน้าของฆาตกร
ไปดูเบื้องหลังของการแกะมรอยตำรวจสืบจากกล้องวงจรปิดที่พบในบ้านของผู้ตาย
จับภาพคนร้ายตอนบุกเข้ามาก่อเหตุพยายามเข้าไปภายในบ้านพักถนนจอมพลอำเภอชะอำ
รูปภัณฑ์เป็นผู้ชายผอมสูงสวมหมวกคลุมปิดบังใบหน้าเดินวนไปวนมาโดยที่สุนัขสองตัวไม่ยอมเห่า
กล้องอีกมุมเห็นนางสุธาสินีนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือคนร้ายเดินผ่านกระจกหน้าต่างและเดินย้อนกลับไปอีกทาง
หลังจากนั้นคนร้ายก็บุกเข้าไปฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ก่อนขี่รถจักรยานยนต์สกูปปี้ไอหลบหนีไป
กล้องวงจรปิดทำให้เห็นว่าคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นรูปร่างผอมสูงและต้องเป็นคนที่เคยเข้านอกออกในบ้านหลังนี้
เพราะสุนัขทั้งสองตัวกระดิกหางเข้าใส่แบบคุ้นเคย
ตำรวจนำภาพหลักฐานไปหาเบาะแสพยานทุกคนให้การตรงกันว่าคนร้ายจะเป็นใครเสียไม่ได้นอกจากในเจมส์
ลูกจ้างช่างแอร์ที่เคยมาทำงานที่บ้านหลังนี้
ตำรวจใช้เทคนิคพิเศษแกะรอยไม่นานพบพิกัดของในเจมส์หนีไปกบดานที่บ้านเกาะยายฉิม
ตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็เข้าไปชาร์จถึงตัว นายเจมส์เปิดปากสารภาพว่า สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเคยมาที่บ้านหลังนี้เป็นผู้ช่วยช่างแอร์
และสังเกตเห็นว่าบ้านหลังนี้เงียบเปรียวและไม่มีผู้ชายจึงตั้งใจมาลักทรัพย์
ขณะที่ก่อเหตุผู้ตายมาพบและทำการต่อสู้ขัดขืนจึงใช้อาวุธมีดแทงจนเสียชีวิต
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าหมอนี่ก่อคดียาวเป็นหางว่าวเคยถูกจับคดียาเสพติดในพื้นที่สภ.นครชัยศรีเมื่อปี สองพันห้า
คดีลักทรัพย์ของนายจ้างสพรัฐนาธิเบศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเพิ่งจะพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้า
จากนั้นก็ไม่เป็นโลเป็นพายทำงานรับจ้างทั่วไปกระทั่งในที่สุดก็มาก่อเหตุร้ายจนได้
หลังปิดคดีลูกสาวผู้ตายเดินทางมาที่สพชะอำนำช่อดอกไม้มามอบขอบคุณตำรวจ
ถึงตอนนี้เธอยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ต้องสูญเสียคุณแม่ที่สิ้นใจในวัยชราจากน้ำมือของคนร้าย
ขอให้ทางกฎหมายแล้วก็ทางศาลสูงสุดเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงสูงสุดเลยนะคะ วันนี้ศาลท่านดูข่าวอยู่แล้วท่านได้ยินเสียงหนูนี่ท่านคงพิจารณาและพยายาม คือเขาเป็นบุคคลอันตรายมากไม่อยากให้เกิดกับเหตุการณ์ครอบครัว
ศพของคุณยายถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดมริคไทยวันบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ลูกหลานสุดอาลัยกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับนับเป็นฝันร้ายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวพันสวัสดิ์
ที่ต้องสูญเสียคนอันเป็นที่รักข่าวไทย